ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะอยู่ด้านหลังของเรานี้โอ้โห
เป็นเหตุที่ดูแล้วก็น่ากลัวหวัดเสียวมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วก่อเหตุคือเหตุการณ์นี้มันเป็นอุบัติเหตุแหละ
เธอตกใจเหยียบคันเร่งผิดเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งสองมุมก่อนค่ะ
โอ้โหเห็นไหมฮะรถสีเทาพุ่งเข้ามาที่ปั๊ม
เลี้ยวซ้ายเข้ามาแบบนี้ปีนฟุตบาทด้วยนะคุณนะ

แล้วหลังจากนั้นเหมือนกับเครื่องมันเร่งมา
แล้วคนเสื้อขาวนั่นก็เฉียดไปนิดเดียว แล้วพอเร่งเข้ามานะคุณรถสีขาวกำลังจะเติมน้ำมันอยู่ ปรากฏกระแทกรถสีขาว ใช่ค่ะ ใช่
แล้วรถสีขาวด้านท้ายไปกระแทกพนักงานเติมน้ำมันซึ่งเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ เห็นไหมยืนกันอยู่สองคนเนี่ยพนักงานชายวิ่งหลบทัน
แต่พนักงานหญิงถูกรถคันสีขาวอัดเข้าไปกับตู้เติมน้ำมัน
แล้วไปบี้อยู่แบบนั้นนะคะก็เลยทำให้ขาซ้ายขาดเลยนะ
สำหรับเด็กปั๊มผู้หญิงที่เป็นแรงงานชาวเมียนมาวัยสามสิบเอ็ดปีค่ะ
แล้วเธอเนี่ยนะนอกจากขาซ้ายขาดนะขาขวาหักต้องดามเหล็ก
ส่วนพนักงานผู้ชายอีกคนนึงที่อยู่ท้ายรถเหมือนกันเนี่ยนะคะก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
เกิดขึ้นที่ปั๊มปตทบางขุนเทียนสิบสี่นะคะจับภาพได้แล้วทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะคือทุกคนในปั๊มตกใจกับอุบัติเหตุครั้งนี้
เพราะว่าเอาจริงรถสีขาวเขาจอดเติมน้ำมันอยู่ดีไม่รู้อิโน่อีเหน่
พนักงานก็ทำหน้าที่เติมน้ำมันตามปกติช็อตข้างหลังเนี่ยคุณเห็นชัดเลยเนี่ย
พนักงานก็รีบนะรีบบอกว่าให้รถสีขาวขับหน้าหน่อย
ขับเดินไปข้างหน้าหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันทับขาของเด็กปั๊มผู้หญิง

เขาบอกคุณขามันแบบเละเลย
เละจนหมอไม่สามารถที่จะช่วยได้ต้องตัดทิ้งอย่างเดียว
ใช่ค่ะแล้วตอนที่ผู้หญิงที่ขับรถสีเทาเนี่ยนะคะ
พอเขาลงมาจากรถแล้วเขาตกใจค่ะ
เห็นสภาพเด็กปั๊มเนี่ยตัวเธอเนี่ยนะเป็นลมล้มพับไปเลย
คือรถเพิ่งออกรถป้ายแดงมาเลยนะ
แล้วขับมาเติมน้ำมันคงจะยังขับไม่แข็งล่ะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วถามว่ารถคันสีขาวที่ถูกชนเป็นยังไงบ้าง
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยนะคะก็ต้องส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
เพราะเธอมีอาการคือพอแรงกระแทกจากการชน
ทำให้เธอแน่นหน้าอกแล้วก็หัวโนด้วย

ใช่ค่ะนี่คือจะเห็นหมดเลยนะตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยค่ะ

ลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันที่นี่
ไปถามกับเจ้าของปั๊มด้วยค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น

แต่ก็อยากให้มาช่วยดูแลคนเจ็บที่เป็นเด็กปั๊มจะดีกว่า
ตรงนี้คือจุดเสียหายแรกนะ ตรงขอบทางที่ว่ารถสีเทาเนี่ย ใช่
โอ้โหขึ้นมาเกี่ยวขอบทางด้วยแหละ

เออแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็พุ่งไปตรงนู้นตรงรถสีขาวเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็ถามเหมือนกันว่าตอนนี้อาการของเด็กปั๊มเป็นยังไงบ้าง

ซึ่งเจ้าของปั๊มบอกว่าตอนนี้หมอตัดขาแล้ว
เพราะหมอบอกแบบนี้ว่าตอนที่ถูกชนแรงอัดแรงกระแทกมันแรงมากนะ
แล้วก็ทำให้แผลบริเวณนั้นมันช้ำ
เนื้อบริเวณนั้นนะคะมันถูกบดมันถูกบี้จนเนื้อตาย
ไม่สามารถที่จะต่อขาได้
แล้วสภาพจิตใจของพนักงานปั๊มผู้หญิงค่อนข้างแย่เลย

คุณพอเขาฟื้นตัวขึ้นมาพอเขาได้สติ

คือคือเจ้าของปั๊มเล่าให้ฟังบอกว่าคุยกับน้องเขาเหมือนกัน
น้องเขาพอฟื้นขึ้นมาถามว่าขาหนูไปไหนขาหนูไปไหน

ร้องไห้อย่างเดียวเลยทำใจไม่ได้นะฮะ
ค่ะฟังเสียงเจ้าของปั๊มหน่อยนะคะ
ได้โทรมาสอบถามอาการเบื้องต้นครับ
แต่เรื่องเรื่องการชดใช้เรื่องอะไรพวกนี้
ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันยังไม่ได้ตกลงกันครับ
เขายินดีที่จะแบบช่วยเหลือเต็มที่ไหม
ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้คุยถึงขั้นนั้น

ทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับพนักงานปั๊มน้ำมันคนอื่น

พนักงานปั๊มน้ำมันบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะ
ทุกคนไม่ทันตั้งตัวหรอกเพราะว่าก็เติมน้ำมันกันปกตินะคุณนะ
และรถคันสีเทาพุ่งเข้ามาในปั๊มอย่างแรง

แล้วก็พนักงานปั๊มซึ่งเป็นผู้หญิงถูกอัดกระแทกขาซ้ายเนี่ย
ติดอยู่กับตัวรถสีขาวเลย
ผู้จัดการปั๊มต้องมาช่วยมาดึงออก
แล้วก็เขาเรียกว่าดึงสตินะฮะ

พนักงานปั๊มผู้หญิงคนนั้นที่ขาขาด

จากนั้นรถพยาบาลก็มาก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ทีนี้เมื่อน้องเขาถูกผ่าตัดแล้ว

มองขาตัวเองที่หายไปแล้วก็ร้องไห้เสียใจตลอดเลย
อันนี้เพื่อนพนักงานปั๊มเล่าให้ฟังนะครับ

โดยครอบครัวของน้องที่สูญเสียขาไปอยู่เมียนมานะฮะ
มีพ่อมีแม่แล้วก็ลูกสาวสองคน
ตอนนี้ครอบครัวของผู้บาดเจ็บทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ

ทำงานเป็นเด็กปั๊มน้ำมันที่เมืองไทยมาสิบกว่าปี
ส่งเงินกลับบ้านที่เมียนมา
เดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาททุกเดือนทุกเดือนคุณ

คือน้องพนักงานผู้หญิงคนนั้นคือชื่อซูซูมาเนี่ยนะคะ
บอกด้วยว่ายังคิดไม่ออกเลย

คือก็ต้องรักษาตัวให้หายก่อนล่ะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เสียขาซ้ายไปแล้ว

ขาขวาเนี่ยนะกระดูกแตกละเอียดเลย
ตอนนี้สิ่งที่คุณหมอทำคือดามขาเอาไว้ก่อน

แล้วก็เราถามด้วยนะว่าเอ๊ะคนเจ็บเนี่ย

เขาบอกว่าเขายังไม่ได้เจอกับคนขับรถป้ายแดงเลย
แล้วก็ยังไม่ได้ตกลงยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะคะ

นี่ไงออกจากศูนย์มาเสร็จแล้วปุ๊บก็มาเติมน้ำมันเลย

วันนี้เห็นว่ามีความคืบหน้าว่า
จะนัดคนขับรถสีเทาป้ายแดงเนี่ย

หรือว่าอะไรต่างที่จะชดใช้ให้แก่ผู้เสียหาย

ก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับ